สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ผมจะขยับก่อน ไม่ นี่ ให้เยอะ
โอ้โหชุดวันนี้ อะไรนะ หาแต่ปัญหาแต่เช้าแล้ว ทำไมคะ
ชุดแมงกระพุนไฟ ก็เพิ่งวางแบบหนีทุกคนวิ่งขึ้นวิ่งลู่ก่อนเลยค่ะ
มันเปลี่ยนได้ทุกวันอะสรุปแล้วคือแบบว่าวันนี้แล้วถ้าสมมุติเราดูมาตรการเนี่ย
ตอนนี้กองถ่ายจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราดูมาตรการจริงก็หนักเหมือนกันนะ
ใช่ไหมล่ะ ดูตัวเลขเนาะ วันนี้ค่ะก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะคะ
รายแล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแปดสิบรายด้วยกันค่ะ
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
ทางด้านดรอนันต์จงแก้ววัฒนานักวิจัยด้านไวรัสวิทยาไบโอเทคนะคะ
ก็มีการโพสต์ผลการทดลองจากศูนย์วิจัยทางคลินิก
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

จากผู้ที่รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มนะคะดังนี้

หลังจากที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบทั้งสองเข็มแล้วเนี่ย
จะมีค่าลดลงร้อยละห้าสิบหรือครึ่งหนึ่งทุกประมาณสี่สิบวัน
ระดับของภูมิคุ้มกันในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มนานกว่าหกสิบวัน
ก็จะมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มไม่เกินหกสิบวัน
ระดับภูมิคุ้มกันเฉลี่ยในหกสิบวันแรก

เทียบเคียงได้กับประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อสายพันธั้งเดิม
แบบมีอาการนะคะประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ
แต่ในกลุ่มที่รับวัคซีนครบสองเข็มเกินหกสิบวัน

พบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อสายพันธั้งเดิมนั้น
มีอาการลดลงเหลือเพียงร้อยละ๕๐
อันนี้ยังไม่มีข้อมูลให้เปรียบเทียบประสิทธิภาพ
ของการได้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็ม
ในการป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์กลายพันธุ์
โดยเฉพาะสายพันธุเดลต้าและสายพันธุ์อัลฟ่า
ระดับของ ภูมิคุ้มกันโดยรวมมีแนวโน้มลดลงตามช่วงอายุ
ซึ่งกลุ่มที่อายุสี่สิบปีขึ้นไป
มีระดับภูมิคุ้มกันเฉลี่ยต่ำกว่ากลุ่มที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ
ในขณะเดียวกันทางศาสตราจารย์เกียรติคุณ
นายแพทย์อำนาจกุศลานันต์
กรรมการแพทยศภาอดีตนายกแพทยศภา
ก็มีการโพสต์ข้อความโดยระบุบอกว่าข่าวด่วนข่าวดี
เครือโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งค่ะ
ร่วมกับองค์กรใหญ่ของรัฐได้สั่งตรง
เข้ามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้แล้ว

น่าจะเป็นของที่ไหนฮะชนบุรีป่ะหนู

ทางนายแพทย์บุญนะคะวนาศิลป์
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนนั้นได้จับมือกับสถาบัน
และกลุ่มบางกลุ่มเพื่อนำเข้าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
เพิ่มเติมสองชนิดด้วยกันก็คือ
คาดว่าจะสั่งซื้อเข้ามาจำนวนยี่สิบล้านโดสค่ะ

รวมต้นทุนค่าจัดเก็บแล้วก็ค่าขนส่งแล้วเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทต่อโดส
แต่ยังต้องมีค่าภาษีอีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้

แต่ทุกแปดร้อยบาทจะต้องโดเนทสิบ

อย่างพี่เลือกไปฉีดที่โรงพยาบาลพระรามเก้า

อันนี้บอกว่าราคาที่นำเข้าวัคซีนต่อโดสเนี่ยนะคะ
รวมต้นทุนค่าจัดเก็บแล้วก็ค่าขนส่งนะคะ
อันนี้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทต่อโดส

ยังไม่ได้รวมค่าของภาษีอีกส่วนหนึ่ง

แต่ทางโรงเรียนแพทย์ได้ขอถอนตัวไป
ก็เลยมีการจับมือร่วมกับองค์กรของรัฐขนาดใหญ่
ที่มีสิทธิ์นำเข้าวัคซีนเหมือนราชวิทยาลัยจุฬาพร
หากสามารถดิววัคซีนได้สำเร็จ
คาดว่าจะสามารถนำเข้ามาได้ภายในเดือนนี้

ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว

ไปที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณอนุทิน
ก็มีการประชุมเรื่องของการพิจารณาสี่ประเด็นหลักด้วยกัน
ก็คือหนึ่งเห็นชอบการฉีดวัคซีนสลับชนิด
ระยะห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์
โดยโรงพยาบาลต่างนั้นสามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะ
โดยให้วัคซีนเข็มที่๓ห่างจากเข็มที่๒
ในระยะ๓๔สัปดาห์ขึ้นไป
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านั้นได้รับวัคซีนครบสองเข็มเกินสี่สัปดาห์แล้ว

ในสถานพยาบาลโดยชุดตรวจที่นำมาใช้ต้องผ่านการรับรอง

ซึ่งปัจจุบันนั้นมีผู้มาขึ้นทะเบียน ยี่สิบสี่ รายนะคะ
แล้วก็เร็วนี้ก็จะอนุญาตให้ประชาชนนั้นซื้อมาตรวจเองได้
ข้อที่สี่นี่ค่ะเห็นชอบแนวทางการแยกกักตัวที่บ้าน
หรือในชุมชนสำหรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงนั่นเอง
ใช่ทางสปสชเขาก็คือสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะคะ
คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลเขามีการตรวจเชิงรุกด้วยการใช้ชุดตรวจแบบรวดเร็วเนี่ย
วันนี้ก็มีที่สนามกีฬาภูตะเตมีกองทัพอากาศนะคะ สามพัน คน
สนามราชมังกีฬาสถานค่ะหัวหมากอันนี้ สามพัน คน
แล้วก็ลานจอดรถชั้นห้าอาคารบีที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ
ก็จริงวันนี้มีการทดลองระบบอยู่ที่ห้าร้อยคน

ทีนี้เนี่ยในวันพุธที่สิบสี่กรกฎาคมนี้ก็จะมีการเปิดเพิ่มอีกหนึ่งจุดด้วยกัน
ก็คือสนามฟุตบอลกองพลปตอเกียรติกายนะคะอยู่เขตดุสิต
อันนี้ สามพัน คนเช่นกัน เขาก็หวังไว้ว่าวันหนึ่งจะตรวจได้แบบ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าหน่วยงานองค์กรทุกคนช่วยกันพี่ว่าตรวจได้
เยอะใช่ ค่ะ แต่ก็ว่าไม่ได้นะเราพูดไปวันศุกร์นะเกิดเห็นผลนะแม่นะ
เพราะว่าเอาจริงแล้วปิดเทสวันนี้ แต่อย่างเดียวคือเบื้องต้นอะ
ต้องใช้คนที่มีความสามารถแยงในฐานะที่ตัวเองทำทุกวันนะ
ทำทุกวันพิธีกรทุกคนโดนทุกวัน
จะต้องใช้คนที่มีความสามารถเพราะมันจะต้องแยงโดนแยงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ซึ่งสมมุติเราแยงเราจะคิดเองเออเองไม่ได้ไง
แต่ถ้าที่เมืองนอกมดเวลาที่เขามีชุดและปิดเทสแบบนี้นะ
เขาก็จะมีชุดวิธีการขั้นตอนแล้วก็เจ้าไม้แยงเนี่ย
เขาจะมีขีดบอกว่าคุณเนี่ยต้องแยงถึงระดับขีดนี้

แต่เบื้องต้นอะสักสักเดือนสองเดือนแรกอะเนี่ย
ก็ยังเห็นด้วยกับเขานะว่าจะต้องเอาคน

เพราะในอนาคตเดี๋ยวมันจะมีเท่าที่พี่ศึกษามา
เดี๋ยววันศุกร์นี้อาจจะผ่านออยอีกอันหนึ่งจะง่าย

หรือในขณะเดียวกันบางอันใช้เสลด

เจาะโดนกันสักคนหนึ่งเลยอะ ก็กลัวแม่ใครจะกล้าทิ่มตัวเอง
มันจะต้องคนที่แบบว่าตรวจเบาหวาน
แล้วแล้วกดกดเลือดอย่างเงี้ย

แต่มีคนแชร์คำพูดของแม่เยอะ
ห้าหมื่นแล้วยอดมาเกือบหมื่น

ถ้าสมมุติเราถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นอะ
เขาบอกว่าตรวจแค่แค่วันละห้าหมื่น ต่อวัน

แล้วจริงคือตอนนี้คือเขามีการตรวจได้วันละห้าหมื่น

ถ้าสมมุติคุณตรวจไม่เจอออกเงินเองนะแองจี้เงินเดือนเธอสมมุติเธอหายไปสี่พัน
อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเธอตรวจสี่ครั้งเงินเดือนเธอหายไปเท่าไหร่
โอ้แม่สองหมื่นละ ไปยืมไปยืมป้าข้างบ้านอีกห้าพันมาตรวจ สี่พัน โอ้โหป้าข้างบ้านไม่อยู่ด้วยนะ
ถูกปะล่ะถ้าเงินเดือนคนละสองหมื่นบาทยังไม่รวมไปตรวจพ่อตรวจแม่

แต่เราเชื่อว่าต้องสร้างความคุ้นเคยกับเขาก่อน

หรือว่านะตอนนี้มีการตรวจได้มากขึ้น

สมมุติในกลุ่มคนที่มีการติดเชื้อ

อบอุ่นดูแลที่บ้านหรือว่าชุมชน
ก็คือตอนนี้เขาเหมือนแบบว่าลองต้องมีตรวจเสร็จปั๊บ

ประเมินกันก่อนว่าคนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไง

แล้วส่วนใหญ่การกักตัวที่บ้านก็จะต้องดูด้วยว่า
ในที่บ้านนั้นสามารถที่จะมีพื้นที่

เป็นสัตว์เป็นส่วนดีไหมห้องน้ำแยกห้องนอนแยกหรือเปล่า
แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่แบบว่า

ถึงจะสามารถที่จะแบบอยู่ในระบบของการกักตัวที่บ้านได้

ทีนี้ก็จะต้องมีกลุ่มของการแบบเป็นชุมชนแล้ว

เป็นกลุ่มชุมชนที่สามารถที่จะแยก

ไม่สะดวกในการที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้

ที่คนไปต่อแถวกันเนี่ย

วันนี้เขามีการรับมอบจากทางญี่ปุ่น
วันนี้ญี่ปุ่นช่วยเรามาเท่าไหร่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านห้าห้าหมื่นกว่าค่ะ

หนึ่งล้านห้าหมื่นสามเดี๋ยวดูเช็คชัวร์ เข็มสามกับบุคลากร

มันก็ต้องต่อขอให้บุคลากรทางการแพท
คุณคิดเอาอย่างนี้ว่าณวันนี้เอาจริง
สถานการณ์วันนี้คุณได้ยินคำว่าเมนแตกไหม

เมนแตกหมดรู้สึกจะเป็นวัดที่นนทบุรี

วัดแคนอกอยู่ที่นนทบุรีเนี่ย
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ยนะครับ

ใครจะคิดถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ย
จะต้องถือว่าเป็นอาเภษหรือเปล่าอืมนะ

ต้องฉีดน้ำเพราะว่าความร้อนมันเยอะ

โอ้นี่คือถ้าสมมุติมันแตกปุ๊บเสร็จแล้วมีเสี่ยงการหักพังถล่มทลายลงมาอีก จริง

เขาบอกเนื่องจากแบบว่ามันเป็นข่าวที่น่าเศร้ามากใช่ไหมฮะ
เรื่องเมนแตกในช่วงโควิดตอนนี้มันเพิ่มเป็นสามเท่า
จนต้องใช้สับปะเลอทำโอทีอะอืม

คุณสมชายสุริยเสนีอายุแปดสิบสามปี
ก็เป็นเจ้าของร้านสุริยาหีบศพนะคะ

ก็เปิดเผยบอกว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็ทำให้มีการสั่งซื้อโรงศพค่ะ
เรียกว่าในแต่ละเดือนมากขึ้นเลยทีเดียวจากแต่ก่อน
เดือนละหนึ่งร้อยกว่าโรงตอนนี้เพิ่มเป็นสามร้อยกว่าโรง

ที่เขาทำงานอยู่ในในร้านเนี่ยนะคะ
มีสี่สิบคนเนี่ยต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อเร่งการผลิต
ว่ายอดสั่งลงจะเพิ่มขึ้นแต่รายได้กลับลดลง
เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยต้องเผาเลย
ไม่มีการจัดงานแล้วก็ไม่มีการจัดพิธีอะไรทั้งนั้น
ทำให้ไม่มีการจ้างจัดดอกไม้หน้างาน
หรือการสั่งข้าวของเกี่ยวกับศพเนี่ยค่ะ

ซึ่งโรงที่สั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงธรรมดา
ทำให้ลงที่ประดับประดาแกะลายฉลุสวยงามอะไรอย่างนี้

ซึ่งวันนี้โอเคนั่นคือสุริยาหีบศพ

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเขาบอกเลยช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะที่เผาศพของผู้ติดเชื้อโควิด
ผู้ติดเชื้อโควิดปุ๊บมาถึงเมนปุ๊บสวดสวดสวดแป๊บนึงต้องเผาเลยสวดสวดสวด
สดแป๊บนึงเมื่อก่อนวันหนึ่งเราเผาเมนอาจจะเช้าทีเย็นที
ถูกต้องไหมล่ะครั้งละสองแต่อันนี้คือเขาปรากฏว่าสองคนสอง
ขอใช้คำว่าสองรายแล้วกันอืมเข้ามาที่ทางวัดชะปนกิจเนี่ย
ปรากฏว่าได้เกิดเพลิงไหม้บนหลังคาเมนอย่างที่เห็นกันนะฮะ

เขาบอกคาดว่าสาเหตุเกิดมาจาก

เตาไม่ได้หยุดพักเขาว่าอย่างนั้น

เมพี่เช้านะครับมันก็เลยเกิดไฟไหม้

มันเก่าแก่แล้วสร้างมาหลายสิบปีแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องมาเผาศพแบบนนสต

ที่จะต้องมาใช้เมนแบบตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ

ก็ไม่ได้มีโอกาสล่ำลากันอืมก็เผาเลยฮะ

เราเชื่อว่าวัดแคนอกหลายคนก็น่าจะรู้จัก

เมื่อก่อนเราจะต้องทำพิธีเก็บอัฐิใช่ไหม
อย่างนู้นอย่างนี้ทุกวันนี้เขาบอกแปลก

บางคนก็มาไม่ได้ส่วนใหญ่ในครอบครัว

ปกติเนี่ยคนเราเป็นคนไทยคนบ้านเราจะเชื่อ

น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมฮะ ทุกวันนี้เขาบอกว่าทางวัดบอกแปลก ลงทะเลลงแม่น้ำ
ณตอนนี้แม้กระทั่งญาติบอกอัฐิอะยังไม่มีใครกล้ารับกลับเลย
ขนาดเผาแล้วนะถูกโอ้โหเพราะฉะนั้นณวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แทนวัดแคนอกนะฮะ
ของงด รับชาปนกิจทุกกรณีขอเวลาปรับปรุงและซ่อมแซมเมนให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
ครับนะฮะเพราะว่าเมนรุ่นเก่าด้วยนะก็ทำจากไม้ด้วย เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปว่าวันนี้มีการรับมอบวัคซีนอะนะคะ
แล้วก็เต็มสนามบินเลย

อะไรเกิดขึ้นนี่ภาพนี้เกิดขึ้น

ปรากฏว่าก็ตกใบละเจ็ดหมื่นบาท

จนรูปนี้ มันทำให้กระจายไปเลย
กระจายไปในวงกล้องว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้น
ทำไมทหารถึงมีสิทธิ์ไปฉีดวัคซีนเมืองนอกเมืองนา
ทำไมทหารถึงมีโอกาสซื้อตัวใบละเจ็ดหมื่นบาท
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนที่เมืองนอก
คนก็เลยเกิดข้อสงสัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยขนาดนี้
ว่าทหารไทยเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้น
ณวันนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย
เขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า
ทหารไทยไม่ได้บินไปสหรัฐอเมริกา
เพื่อเป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ

แต่เป็นการเดินทางไปร่วมฝึกกระโดดล่ม

นะครับ ปรากฏว่าอันนี้แหละเขาบอกเขาไปฝึกกันด้วย เสื้อฮูต

ร่วมกับกองทัพบกสหรัฐอเมริกา
ณนอทแคโรไรน่านะฮะ
ปรากฏว่าอ้าวไปถึงก็ได้ฉีดวัคซีนนี่

จะเริ่มสัปดาห์หน้าโดยจะเป็นวัคซีน
วัคซีนของแอสต้าเซเนก้านี่คือทางรัฐบาลเขาประกาศ
ว่าหมอบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทั้งหลาย
คุณจะได้ฉีดแอสต้าเซเนก้าไปเข็มที่สามอาทิตย์หน้า
แต่ไฟเซอร์รองสักระยะหนึ่ง
อีกสิ่งหนึ่งที่คนต้องการคำตอบ
ก็คือทางกองทัพบกว่าอะไรเกิดขึ้น
กักตัวอยู่บ้านแล้วนี่มันอะไรเกิดขึ้น
วันนี้พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบกครับ
เขาบอกทหารไทยเนี่ยนะฮะที่ไปสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เขาไปทำภารกิจฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์
ร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ ซึ่งกำลังพลทุกนายผ่านการตรวจ
ได้รับการฉีดวัคซีนที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยก็ฉีดเหมือนคนไทยทั่วไป

เป็นคนออกค่าใช้จ่าย ไม่ใช่เงินในประเทศไทย อืม

ขณะเดียวกันผู้อำนวยการมูลนิธินะฮะเข้าถึงเอด
คุณนิมิตเทียนอุดมเนี่ยแล้วก็กรรมการหลักประกันสุขภาพ
ถึงกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมปลดล็อกให้ประชาชนเนี่ย
มาใช้บอกว่าการตรวจหาโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นชุดสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกัน

แล้วก็เป็นบทบาทที่ภาครัฐจะต้องกำกับควบคุมโรคระบาดดังนั้น
วันนี้โอเคเขาให้ใช้ปุ๊บวันนี้เขาก็ออกมาเรียกร้องควรจะฟรี
เหมือนเมืองนอกเมืองนาเขาจะส่งให้ตามบ้านควรจะฟรีเพราะตอนนี้ประชาชนไม่มีกินแล้ว
ถูกต้องไหมก็ควรจะฟรีรัฐควรจะจัดสรรชุดตรวจให้เพียงพอนะครับ
โดยวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้อนุกรรมการจัดหายาเวชพันธ์อุปกรณ์ทางการแพทย์สปสชเนี่ยนะครับ
จะมีการประชุมเรื่องการจัดซื้อชุดตรวจแอนติเจนอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยนะฮะ
ถ้าคนจะไปหาซื้อด้วยตัวเองก็ไปเป็นไปตามความกำลังความสามารถ
อย่างเช่นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่คุณต้องการความปลอดภัยคุณก็ตรวจของคุณไปเอง
คุณก็สามารถซื้อกันเองแต่ณวันนี้ไม่ใช่คนจะไปขนเข้ามาขายได้เลย
วันนี้ยังไม่ได้ค่ะ วันนี้ไม่ได้มันยังเป็นสินค้าควบคุมอยู่นะฮะ
มันยังเป็นสินค้าควบคุมอยู่รู้วันนี้คุณซื้อในช้อปปี้ลาซาด้ามีหมดเลย ค่ะ

เพราะจริงตามที่เราเห็นคือต้องผ่านการตรวจสอบ
มีการรองรับจากทางออยก่อนถ้าตอนแรกเลยเนี่ย

ใช่คือตอนนี้ก็เลยเป็นหน่วยงานแบบโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
ที่เป็นคนแบบว่าใช้ก่อนนะคะแล้วก็เหรียญหลังจากนี้ต่อไป
อย่างที่คุณอนุทินบอกว่าเร็วนี้จะมีมา
ขอตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อมาขายกันคุณอาจจะโดนความผิด
วันนี้เขายังไม่ให้เราขายซื้อซื้อขายกันนะครับ
แต่ก็บอกว่ามันเป็นสินค้าควบคุมปกติเป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้ว
แต่ในภาวะนี้เป็นสินค้าที่ควบคุมทั้งคุณภาพแล้วก็เรื่องของราคา
ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเขาบอกเลยว่าน่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
แต่ปรากฏว่าเราไปหาซื้อตามลาซาด้าตามช้อปปี้มาอยู่ที่เท่าไหร่แองจี้
ถึงสามร้อยห้าสิบ ถูกต้องไหมฮะ หรือมันมีลงไปถูกสุดตอนนี้สองร้อยกว่าบาท ใช่ฮะ ใช่ อืม
แต่เราก็ต้องดูว่าแต่คราวนี้โอเคอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขา
เราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงอืมแต่โอเคทางสปสชบอกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวขอเช็คคุณภาพก่อนว่าคุณภาพอะไรเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวในอนาคตพวกเราอาจจะซื้อขายกันเองง่ายก็ยังเน้นฮะว่ามันควรจะง่าย
แล้วก็ต้องทำความเข้าใจณวันนี้ถ้าสมมุติสี่ร้อยบาทมันก็เป็นภาระสังคมเหมือนกันแล้ว
มันเป็นภาระครอบครัวเป็นภาระอะไรแล้ววันนี้รัฐบาลช่วยอะไรได้ขอความกรุณาช่วยเถอะฮะ
ส่วนเรื่องผลการตรวจเนี่ยต้องมีแผนรับรองครับในชุดตรวจที่ส่งไปบอกประชาชนชัดเจนว่า
ตรวจปุ๊บเราเจอโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลนั้นต้องรับอันนี้คือสิ่งที่เรารู้กันมาปีกว่าถูกต้องไหมครับ
คำถามก็เลยเกิดขึ้นอ้าววันนี้แรปบิดเทสเขาอนุญาตให้เราตรวจกันเนี่ย
ถ้าตรวจแล้วเราจะไปรักษากันที่ไหนคำถามมันเกิดขึ้นมานะครับ
เขาก็บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาต้องรอก่อนสักแป๊บนึง
ถ้าเป็นบวกไม่มีอาการอะไรก็ต้องตรวจคอนเฟิร์ม
เวลาถ้าสมมุติคุณตรวจรับปิดเทสถ้าเจอโควิด
เพื่อความแม่นยำถ้าเราตรวจคอนเฟิร์มทุกรายก็จะไปตรวจแอนติเจนทำไม
ไม่อย่างนั้นก็คนก็จะแห่ไปตรวจเต็มโรงพยาบาลห้องแล็บเหมือนเดิม ถูกต้อง
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกหลังจากตรวจหาเชื้อกลายพันธุ์
กั้นมีอะไรกั้นนะอืมอ่าตรงเนี้ยตรงฝั่งที่เป็นแคมป์คนงานตรงนั้นน่ะ
ก็คือคนที่ผลยังเป็นลบอยู่
แต่เขาตรวจทุกกันทุกห้าวันอันนี้ผลยังเป็นลบ
ทางด้านที่เป็นเต็นต์เต็นต์ที่เป็นข่าวอะจ้ะ
ที่เป็นข่าวที่บอกว่าเวลาฝนตกแล้วน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนั้น
ตรงนั้นคือคนที่ติดโควิด
ซึ่งปรากฏว่าเขาจะมีทหารมีเจ้าหน้าที่ทหาร
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยคุมหน้าแคมป์เลยนะฮะ
ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเวลาคนติดโควิดเขาบอกว่า
ปรากฏว่าคนพวกเขาไม่ได้มีอาการหนัก

ก็คืออยู่ในนั้นได้แต่เขาแยกกันชัดเจนนะฮะ
ห้องน้ำของคนที่มีเชื้อเป็นบวกกับลบเนี่ยเขาแยกกันชัดเจนเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์บอกว่า
หลังจากตรวจหาเชื้อกลายพันธุ์ในแคมป์ก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ย
มันแปลกมันมีการติดเชื้อผสมน้อง
คนเดียวมีสองสายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษด้วยอินเดียด้วย

อัลฟ่ากับเดลต้าอยู่ด้วยกัน

แต่มันเป็นสายพันธุ์ผสมกัน
อังกฤษอินเดียเป็นเฟรนด์กัน

ซึ่งวันนี้เขาก็มีการยืนยันว่า

นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์

เราจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

ถูกแล้วก็การกลายพันธุ์แล้วมันจะ

เคยเห็นเห็นข่าวมาที่เมืองนอกมีบ้าง

นะฮะผสมกันแล้วที่สำคัญคืออาการไม่ออกด้วย
แต่คุณแม่วัคซีนก็ต้องพัฒนาเชื้อโรคก็ต้องพัฒนาสู้กันไปสู้กันมาอย่างนี้แหละ
ใช่ก็ต้องหาจุดจบให้ได้เนอะ
จนกว่าจะได้วัคซีนที่คุณภาพเพราะทุกทีก็ต้องใช้เวลาในการเก็บ

ถูกต้องนะครับก็ต้องยอมนะฮะอย่างที่วันนี้เราได้ข่าวกันเยอะพอสมควรที่
นี่คือคำถามที่อยากจะถามท่านเหมือนกัน
สองเข็มแล้วซีโนแวคสองเข็มแล้ว
ในเมื่อภูมิมันตกแล้วเข็มที่สามจะได้ฉีดเมื่อไหร่

แล้วที่เหลือก็จะต้องเป็นการสลับกันแล้วใช่ไหม
แม่วันนี้กัญชัยไม่มาถ้างั้นกัญชัยคงจะให้คำตอบได้ ครับผม

วันนี้มีการบอกออกมาแล้วจากที่คุณอนุทิน
เขามีการประชุมพิจารณาสี่ประเด็นหลักที่เราได้พูดออกไปนะคะ
ก็เห็นชอบเรื่องของการฉีดวัคซีนสลับ
สำหรับประชาชนปกติก็อาจจะต้องแบบรอแหละ
เพราะว่าบุคลากรก็สำคัญแล้วก็คนอีกหลายคนมากที่ตอนนี้

ถ้าเข็มสามจะฟรีหรือต้องเสียตังค์เอง

ข้อนี้เราก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็ต้องดูเป็นแบบข่าวทุกอย่างดูวันต่อวันกัน

ทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างโดนยกเลิกไม่ยกเลิกบ้าง
เอาตรงถ้าเรารักชีวิตตัวเองเราก็ต้องยอมเสียตังค์
ต้องยอมทุกคนต้องยอมเสียตังค์อยู่แล้ว

มีคนที่พร้อมจะซื้อวัคซีนเก้าล้านคน

เพราะฉะนั้นเพราะว่าต่างประเทศเขามีวัคซีนให้เรา
เวียดนามอะ ไฟเซอร์

ไอ้นิดไอ้นัทเมื่อก่อนอยู่บ้านฉันเป็นเด็กบ้านฉันอะ

หล่อนทำอะไรหนูฉีดไฟเซอร์แล้วอู้ทำไมหล่อน

จากทางสหรัฐอเมริกาไปที่เวียดนาม
ก็ถือว่าอยู่ในโครงการของโคแวค
เขาก็เลยมีการส่งมอบไปที่เวียดนามแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องได้ถูกต้องไหมคะ

เข็มสามแล้วคุณแม่ เข็มสามต้องรอก่อนอะ

พี่เมย์โอ้ตอนนี้แต่ตามที่เราทำใจกันตั้งแต่แรก
เข็มที่สามเราต้องออกเองอยู่แล้ว แล้วแล้วตอนนี้อย่างพวกหนูฉีดซิโนแวคสองเข็มคือคือยังไงอะ
รอดูก่อน ก็คือก็แล้วแล้วกันไปเงี้ยเหรอฉีดไปแล้วเงี้ยเหรอ
ก็สสกายของก้าวไก่ที่ติดอะนั่นก็ฉีดซิโนแวคครบสองเข็มแล้ว
พระมหาสมปองวันนี้ก็ติด อ่าใช่ พระมหาสมปองก็ติดแต่คุณหนุ่มเขาบอกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับผมนอกจากพระมหาสมปองติดแล้วคนขับรถติดทีมงานติด
มีน้องโหนธนากรช่องเจ็ดก็ติดด้วยนะครับนะฮะ
ด่วนครับพระมหาสมปองติดโควิดนะครับเผยฉีด
ซีโนแวคไปแล้วสองเข็มนะครับทีมงานแล้วก็คนขับรถก็ติดด้วยนะครับ
หลังจากโควิด สิบเก้า ระลอกสี่แพร่ระบาดหนักในปัจจุบันทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย
เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบนะครับ
ผลจากการติดเชื้อทุกวงการเลยทีเดียวไม่เว้นแต่พระสงฆ์นะครับ
ล่าสุดครับพี่หนุ่มกัญชัยครับเปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ได้มานะฮะนิมนต์นะครับพระมหาสมปองมาออกรายการ
โดยทางช่องสามนะครับมีมาตรการตรวจคัดกรองบุคคลก่อนเข้าอาคาร
ผลตรวจเบื้องต้นพบทีมงานและคนขับรถของพระมหาสมปองเนี่ยนะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับทำให้ต้องยกเลิกการอัดเทปรายการไปนะครับ
แล้วก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าปรากฏว่าพระมหาสมปองติดโควิดสิบเก้านะครับ
โดยท่านได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ยครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด้านน้องโหนธนากรนะครับนักแสดงช่องเจ็ดเนี่ย
ก็ได้โพสต์นะฮะข้อความแจ้งว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
หลานของผมเนี่ยมีไข้สูงครับทางครอบครัวจึงได้พาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กัน
แล้วก็ผลออกมาทันทีพบว่าพบเชื้อนะครับผมจึงไปรีบทำการตรวจนะครับ
โควิดแล้วก็ทราบผลเมื่อคืนว่าพบเชื้อเช่นกันนะครับโดยไทม์ไลน์พบมีการถ่ายละครแล้วก็นะ
พูดคำว่าถ่ายละครถ่ายรายการฉันกลัวกลัว
อืมตอนนี้นะครับสองเข็มก็ติดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ประมาณสักแบบวันที่แปดเริ่มแล้วเริ่มแบบเอ๊ะมีหลานน่าจะคาดว่าติดเชื้อมาจากหลาน
หลังจากวันที่แปดไปปุ๊บเป็นเก้ากับสิบ
เก้ากับสิบก็เริ่มมีการเนี่ยเห็นไหมคะเริ่มไปตรวจหาเชื้อ
วันที่สิบตรวจเชื้อก็เจอ
ก็เท่ากับวันนี้วันนี้ก็เจ็ดเจ็ดวันเนาะพี่เมย์เนาะ
ย้อนกลับไปแสดงว่ามันก็ยังไม่โคเวอร์มั้ง
ก็ของสอสอเก้าไกรนะเขาก็ฉีดแล้วแล้วเขาลงพื้นที่
แต่เขาก็เลือกที่จะแบบกักตัวอยู่บ้านเพราะไม่ได้มีอาการสอสอกายอะ
ก็เขาก็บอกไงคุณแม่ว่าฉีดซิโนแวคสองเข็มคือสี่สิบวันลดไปครึ่ง
เข็มที่ถ้าสมมุติคุณเริ่มฉีดเข็มหนึ่งเป็นซิโนแวคเข็มที่สองคุณจะได้ฉีดเป็นแอสตราเซเนกา
ยังไม่รู้เลยก็อย่างที่บอกตอนนี้เขาก็ให้คนที่ยังไม่ได้ฉีด
อย่างถ้าสมมุติผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
จริงเมื่อเช้านี้ตั้งแต่เก้านาฬิกาเขามีการแบบเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์นะคะก็ต้องมี True มี ดี แท็ก เอ ไอ เอส แล้วก็ เอ็น ที สำหรับใครที่ดู
แล้วแบบว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านยังแบบลงทะเบียนทางออนไลน์เกิดแบบอยากจะลงอายุหกสิบปีขึ้นไปลงอันนี้นะคะ ส่วนอายุที่มากกว่าเจ็ดสิบห้าปีเราเห็นเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาและ สถานีกลางบางซื่อไปกันเพียบเลยครับ อืม

ค่ะก็คือจริงก็คือมีตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงสิบแปดกรกฎาคมนะคะ
ก็ตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาไปที่ประตูหนึ่ง
คุณจำได้ไหมคุณยายที่ไปรอตรวจโควิดที่วัดพระศรี
ที่ไปนอนรอแล้วแบบว่าคนไปสัมภาษณ์แกปรากฏแกติดโควิด
แล้วลูกแกก็เพิ่งแบบรู้สึกจะมีเพจเส้นได้เนี่ย
เขาเผยเรื่องราวคุณยายตอนนั้นเราเชื่อว่าคุณได้ดูข่าวกันทุกช่อง
เป็นคุณยายท่านหนึ่งที่มารอคิวตรวจโควิดทั้งน้ำตา
โดยคุณยายเนี่ยมารอตรวจกับครอบครัวฮะ
เขาเดินทางมาจากตลาดมหานาคเกินเวลาไปเยอะแล้ว
เขารอตั้งแต่เที่ยงคืนปรากฏว่าสองสามวันที่ผ่านมาฝนมันตกใช่ไหม

คุณยายเพิ่งเสียคุณแม่จากโควิดเช่นกันครับ
เขาว่าอย่างนั้นตลอดการพูดคุยก็
นางก็เสียใจแบบว่าเออสรุปติดโควิด

เขาก็บอกว่าคุณยายเขาร้องไห้นะเขาบอกว่า
แม่ที่เพิ่งจากไปเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเห็นหน้ากันในวันสุดท้าย
ครับนะฮะรวมถึงที่สถานีกลางบางซื่อ
นะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเพื่อนแม่เพื่อนพี่เช้าเนี่ย
ไปรอไปรอสองชั่วโมงฮะนะครับกว่าจะได้เข้ารถเข้าไปแล้วก็ไปยืนรอ
ตอนนี้เขาก็เลยแบบสงสารคนแก่เพราะคนสูงอายุทั้งนั้นเลย

ถูกต้องเขาอยากว่าให้มันมีสถานที่ที่มันกระจาย
ให้แบบผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนที่อื่นบ้างได้ไหม

สงครามโลกกันอยู่อะเนาะต้องสงครามโลกกับเวลาจะหมดแล้วอีกยี่สิบนาทีสามเบรก
นะฮะ เปลี่ยนเรื่องนะฮะเพราะเมื่อกี้เราหมดไปสี่สิบนาทีกับโควิดนะครับ ผม
ไปดูเรื่องแปลกดีกว่า ตอแหล เรื่องอะไร
เออนี่ตอแหล หนูให้คุณแม่ได้ฝึกรับมือไว้เผื่อวันนี้คุณแม่เจออะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะไง
ตื่นเต้นเรื่อยไง เพราะช่วงนี้มดวุ่นวายขายปลาช่อนมาก
โบท็อกก็ฉีดไม่ได้ เมื่อก่อนเครียดแล้วมันจิ้มโบท็อกได้ไง โอ้พักตอนนี้ นี่เครียดเครียดก็ไม่ใหญ่เลย
ร้านเสริมสวยตอนนี้หยุดอยู่ นะคะตาม มาตรการ แต่ว่าร้านตัดผมยังไปได้นะ ยังตัดผมได้แต่มีเวลาปิดปิดหมดเลยอืมปิดหมด ใช่
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อบอยเที่ยงธรรมครับ
เขาได้โพสต์ข้อความระบุว่าจงใช้วิจารณญาณ

ไม่รู้ว่าบอยเที่ยงทำแองจี้ทำสคริปต์มาเนี่ย นะฮะ
ถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียว

ไหนกูบอกกระบอกกระบอกไฟไม่ใช่กระบองไฟ

มันก็อ่านไปสิไม่ต้องอ่านให้ลึกลับ

เดี๋ยวมันลอยมันลอยมาจากไหนเออ

กระบอกไฟเนี่ยในรถมันติดเอง
ติดขึ้นมาเองก็พริบอยู่ในรถตู้เนี่ย
ล่าสุดเจ้าของโพสต์นะครับชื่อคุณพนมกรยาประสิทธิ์เนี่ย
เขาบอกตนเองได้ขับรถตู้ของหน่วยกู้ภัย
แต่อย่างนี้มันมีวิญญาณอยู่แล้วเหรอเนาะ อุ้ยเอาอยู่ดีเข้า
เรื่องนี้เฉย ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ดูไหม
ดับเองน่ะขับรถตู้ของหน่วยกู้ภัยวังโป่งร่วมใจนะฮะ
ทะเบียนแปดสองหนึ่งสองโอเคกรุงเทพเนี่ยก็มาจอดไว้ข้างบ้านเพื่อรอรอออกเหตุ
เผื่อมีใครมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นก็ได้พูดคุยกันประมาณสี่คน
ถึงเรื่องงานเรื่องไปส่งศพไร้ญาติหรือไปศพที่แบบเขาไม่มีเงินอะไรอย่างนี้
โดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ทุกคนตกใจ
ฮะ นะแองจี้มึงว่างเนอะเอาขาดไฟกับพี่

ให้เราได้วิเคราะห์ บ้าหรือเปล่า สายมู

ร้องก็ไม่ให้กระพริบแต่พอพูดถึงว่าเนี่ย
เคยไปส่ง นางก็เชื่อนางก็บอกว่าเนี่ย

เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของศพผู้ยากไร้
หรือไร้ญาติคนนั้นซึ่งเขามีความผูกพัน

รับเคสผู้ยากไร้เสียชีวิตในบ้าน
คือตายในบ้านเลย แล้วก็นำไปบำเพ็ญ ครับผม

วิญญาณผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ได้ลงจากรถ

ก็มีแบบว่ามีชาวบ้านมาดูพร้อมกับสอบถามเลขทะเบียน

เมื่อกี้มีคนส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอก

หลายต่อหลายคนที่บอกว่าที่มีการแบบว่าลงทะเบียนไป

ที่มีการเลื่อนการฉีดวัคซีนไป

ที่ดูแลในเรื่องนี้ออกมาอธิบาย

ที่เขามีการแบบว่าโดนเลื่อนเลื่อนการฉีดวัคซีน

มาถึงเรื่องราวของคนสั่งอาหารสุดงงนะฮะ

แต่ความจริงน่ารักมากครับเรื่องนี้

ขณะกรมตำรวจนะครับโจเนสโบโร

นำอาหารไปส่งที่บ้านของผู้พักอาศัยรายหนึ่งนะฮะ

เปิดออกมาก็มีทีท่าตกใจครับ
ที่เป็นตำรวจมายืนอยู่หน้าประตูบ้านครับ

มีคนชื่อเชอรี่อยู่ที่นี่ไหม

นะครับก่อนจะมีหญิงอีกราย

เขาจึงเนี่ยนำอาหารมาส่งแทนนะครับผม

ทางตำรวจเนี่ยจะกลับออกมาภายหลัง
วิดีโอถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นไวรัลนะครับ

แล้วก็ชื่นชมทางตำรวจอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะฮะ
คือถ้าสมมุติอยู่ดีมีรถตำรวจ
เคาะประตูอยู่ที่หน้าบ้านเราก็คงจะเป็นงงล่ะค่ะ

เราไปทำอะไรทำไมอ๋อมาส่งอาหาร

อย่างนี้นะเดลิเวอรี่โดนจับฮะ ตำรวจน่ารักเนาะ
เขาก็ทำหน้าที่ต้องเอาอาหารมาส่งอยู่ดี

ถูกต้อง ไปค่ะ ตำรวจน่ารัก
พักกันสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อ

ใครร้องเพลงนี้ใครอ่านข่าวนี้คะหนูกูอีกแล้วเหรอคะ
หันมามองหน้ากันแบบ เสียงสูงนำมากรอบเนี้ย ตอนแรกนึกว่า
เหรออย่างเงี้ยเหรอ นึกนึกว่าขับรถสองแถว ไปจ้ะคุณแม่ อันนี้พูดถึงเพลงเพลงเมื่อวาน
จะพ้องสิ นึกออกป่ะเมื่อวาน คนลงแล้ว
คนพูดถึงกันหมดเลยเรียกว่าเป็นที่
หนึ่งที่ที่จริงแล้วเขาเป็นเจ้าของปูนิบอีปี้อีปี้
โอ้เพลงนี้ก็ดังมาก่อน ใช่ไหม แล้วอยู่ดีนางแต่ง ใช่

ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ ไม่รู้ เขาบอกว่าแต่งไว้นานแล้วนะมดแต่งไว้นานแล้วแต่งไว้สัก

แสดงว่าเป็นนอสตาดามูสรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เขาอาจจะไม่ได้
หมายความอย่างนั้น แต่ความหมายในเพลงมั้งอาจจะโดนใจหลายๆคนด้วยหรือเปล่า
ชายชอบทิ้งไงมีคนอื่นแล้วก็มาแบบว่ามาง้อขอคืนดีนะฮะตัวเองก็ทนไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกนี้ ซึ่งความหมายเพลง นั่นคือความหมายที่
นางมีนิ่งใช่คือตอนนี้ต้องยอมรับว่านาง
กำลังมาแรงในชั่วโมงนี้สำหรับพรจันทพร
เจ้าของบทเพลงปูนิกอีปิเนี่ย ตอนนั้นน่ะใน ยูทูบ มีคนฟังนาง
ยี่สิบแปดล้านวิว นะฮะล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยคลอด อ่าใช่
ซิงเกิ้ลใหม่ นะจ๊ะพ่องสิ ครับผม เราไม่เน้นสิเออเราไม่เน้น
ลงเนี่ยมันสื่อถึงคนรักที่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองครับผม
ได้แต่ขอเวลาแก่ตัวไปวันหลายปีที่อยู่ด้วยกัน
มาไม่เคยมีอะไรดีสักอย่างซึ่งเพลงนี้ อะไรนะ
ปากมัน เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาแจก ยัดปาก
เขียนนะคนที่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่ขอเวลาแก่ตัวไปวันหลายปีที่อยู่

คุณแม่ผิดตรงไหนอะก็ตามนี้อะ

อันนั้นจะอยู่มากันหนึ่งปีไม่มีอะไรดีไม่ได้ใส่คำ
มาใหม่อะ ไม่เข้าใจอะ เออเออเออเอา

สถานีบางซื่อติดต่อสามวันแล้ว

ยังไม่ได้ฉีดอีกเยอะมากถ้าสมมุติเอาจริงวัคซีนตอนนี้

ลั่นปาดน้ำตาแล้วสู้ต่อไปนะครับเตรียมเปิดศูนย์เพื่อผู้ป่วยรอเตียงฉุกเฉินนั่นเองนะครับ
แต่ไอ้มันทำจริงจังนะ ถูกต้องนะฮะจะทนไม่

คนงกมากเมถูกไอ้ใดได้
อาน่าเป็นผู้หญิงที่งกมากแต่วันนั้นบอก ใช้เงินอย่างแบบว่ารู้คุณ
ค่าของเขาเขาหามาได้อะเขาก็จะใช้แบบ ที่แบบว่างกมาก จนแบบวันนั้นบอกว่าเนี่ยมันซื้อรถรถ นะฮะ

ละสองคัน เขาช่วยเพราะว่าเพราะว่า

ในการที่จะรับส่งผู้ป่วยบางทีแบบเขาหาไม่ได้แล้วไม่เพียงพอ

กับเคสสะเทือนใจหลายเคสมาก
คือตัว ตัวจ๊ะเองอะจ๊ะก็อยากทำต่อแต่จ๊ะเขามีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ ต่อคาโทรศัพท์
แล้วพอแบบบางทีมันเจอเรื่องทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้
เขาเก็บมาคิดจนเขาเครียดเขาเลยรู้สึกว่าวันนี้เขาต้องออกก่อน
เพราะว่าแม่เขาไม่ได้เขานอนไม่หลับเลย
อย่างไหนอะอย่างไหนมันเจอไงรู้ป่ะคุยจนตายอะ
ค่อยตายที่แฟลต์ดินแดงที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังตั้ง
ตั้งแต่ที่แบบห้วยขวางแล้วทุกคนไปอยู่ในแฟลต์ดินแดง

ก็ที่ไทยรัฐนิวโชว์มาออก บอกว่า แม่ค่อยๆหายใจนะ เออ เป็นจริงๆ
หายใจลึกนะแม่ค่อยหายใจนะ

วันหนึ่งพอมีโอกาสได้ลองช่วยในเรื่องของการหาเตียง

เขาติดกันทั้งบ้านแล้วเด็กแบบสามขวบหกขวบอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเด็กเล็กอะค่ะเขาก็จะรถเมย์ก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกัน

พอมีโอกาสได้แบบว่าลองช่วยติดต่อช่วยประสานงาน
คือไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่มีอยู่แล้วจะรับเด็กเล็กแบบนี้
เพราะว่าต้องมีคุณหมอที่สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยที่เป็นคุณหมอเด็ก
แล้วดูแลเคสคนไข้ที่เป็นเด็กได้โอเค
ดังนั้นในการที่จะแบบหาเตียงหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยิ่งถ้าสมมุติติดกันเป็นครอบครัวอย่างที่รถเมย์เจอมีโอกาสได้เจอ

แล้วเวลาแบบมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะ

เด็กส่วนหนึ่งสเต็ปหนึ่งผู้ใหญ่ก็อีกสเต็ปหนึ่ง

เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่ไดบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่วันนี้ทำงานอยู่ด่านหน้า
เราได้แต่ส่งกำลังใจจริงเนาะ เราก็ในฐานะประชาชนสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือ ฮะ
ดูแลตัวเองแล้วก็เราก็พยายามปฏิบัติในสิ่งที่แบบป้องกันการติดเชื้อสำหรับตัวเราเองด้วย
เพื่อที่จะช่วยเซฟบุคลากรทางการแพทย์
แต่หลายคนอยากฟังความรู้สึกของน้องไดนะครับผมล่าสุดน้องไดได้มีการเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ค ส่วนตัวว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนะครับที่ส่งมาให้นะคะ
เราเสียใจเราร้อนใจน้ำตาก็ช่วยระบายปาดน้ำตาแล้วสู้ต่อไปค่ะ
เสียใจแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเราดูแลตัวเองได้ดีแต่หากชีวิตหนึ่งที่ต้องเสียไป
เราทีมงานทุกคนจะทำเต็มที่ต่อมาน้องไดเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับ
โดยเปิดเผยว่ากำลังเตรียมจัดหาสถานที่เปิดศูนย์พักคอย
สำหรับผู้ป่วยรอเตียงฉุกเฉินนะครับ
เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนนะครับ

คุณตันนะฮะคุณตันพาสกรทีนะครับ

นะครับผมนะฮะแล้วก็มีหมอแหลปแพนด้าด้วยนะครับ

ขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานครนะครับ

แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยนะครับ

สักครู่ครับ

เพลงแล้วก็อัลบั้มใหม่ของนักร้องในตำนานอย่าง
หลังจากเธอนั้นผันตัวไปเป็นแม่ค้าอย่างเต็มตัวนะคะ
แต่ว่าแม่ค้าอย่างนางถือว่าเป็นนักธุรกิจดีกว่าไหม
โอ้โหเขารวยอยู่แล้ว เปรี้ยวและเท่

ล่าสุดดูเหมือนว่าความหวังของทุกคนนั้นจะก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สื่อต่างประเทศนั้นสามารถจับภาพที่

เพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง
แต่คาดว่าน่าจะเป็นเพลงใหม่ที่ทำร่วมกับแฟนหนุ่มของเขา

คนก็แบบเอ๊ะอยากรู้อะเนาะบางที
ห้าปี พี่หนุ่ม ปกติ
เราจะจบรายการฉันต้องขายน้ำหอมมาดามฟินใช่ไหม
พรุ่งนี้เราแจกกันนะฮะพรุ่งนี้ครบรอบพรุ่งนี้ครบรอบ
ข่าวใส่ไข่กี่ปีแล้วนะเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วเม
โอ้โห ถูกต้อง เร็วมากจริงนี่เรานั่งอ่านข่าวมาเจ็ดปีแล้ว
ครับ อีกข่าวไม่ทัน ชาวโซเชียลรอแม่มดกันเองนะ ไม่ทันนะ
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วพอแล้วสวัสดีฮะ

คะพี่หนุ่ม